อีกเรื่องหนึ่งที่คุยกันบ่อยครับก็คือเรื่องของครูกับเด็ก
ค่ะ เป็นครูบางคนนะมีอยู่กรณีหนึ่งนะครับ
ที่พระนครศรีอยุธยาอันนี้เป็นเด็กโตแล้วชั้นมสาม
นะครับปรากฏว่ามีการแอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ขณะครูกำลังลงโทษนักเรียนที่ส่งการบ้านไม่ครบ
ด้วยการใช้ไม้ตีมือแล้วก็ด่าทอด้วยถ้อยคำรุนแรง
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงครับ
เหตุการณ์ในคลิปนะครับนักเรียนในห้องเรียนกำลังถูกครูผู้ชายคนหนึ่ง
ถามเรื่องการส่งการบ้านแบบรายคน พบว่าไม่ส่งการบ้านก็เลยใช้ไม้เรียว
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะฮะถึงการทำหน้าที่ของครูคนนี้
แล้วก็ แชร์ประสบการณ์กันเยอะบางคนก็บอกก็เคยเจอแบบนี้ใช้ไม้เรียวตีก็มี
ซึ่งเป็นการลงโทษที่ผิดระเบียบของกระทรวงศึกษา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบไปแล้วนะครับพบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอคลองหลวง
ติดต่อไปยังครูที่ปรากฏอยู่ในคลิป เจ้าตัวก็พร้อมเปิดเผยโดยบอกว่าเขาเป็นครูวิชาสังคม
ได้รับการบรรจุเมื่อหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
สาเหตุที่ลงโทษนักเรียนเป็นนักเรียนชั้นมสามเพราะว่าได้มอบหมายให้นักเรียนไปทำรายงานซ่อมวิชาที่เขาสอน
แต่นักเรียนไม่ทำมาส่ง ก็เลยใช้ไม้เรียวตีมือนักเรียนเพื่อลงโทษ
ดุด่าสั่งสอนให้หลาบจำให้มีความรับผิดชอบ ไม่มีเจตนาร้าย ไม่ได้ต้องการทำร้ายนักเรียนทำไปเพราะความรักแล้วก็หวังดีในตัวลูกศิษย์
ซึ่งทุกครั้งหลังจากลงโทษเด็กก็จะบอกเหตุผลให้นักเรียนเข้าใจ แต่ก็ยอมรับว่าที่ทำลงไปในคลิปที่ออกมาเนี่ย ทำรุนแรงเกินไป อืม
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปก็รู้สึกเสียใจมากจนรู้สึกท้อแต่ขณะเดียวกันก็ได้กำลังใจจากนักเรียนที่ทำโทษให้กลับมามีกำลังใจเพิ่มมากขึ้น
คุณครูบอกว่าต่อไปก็คงจะเปลี่ยนวิธีการลงโทษนักเรียนไม่ให้เกิดเรื่องลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ทีนี้ด้วยความที่จะต้องการให้เด็กเนี่ยกลัวให้มากที่สุด ทำยังไงก็ได้ให้มันดูแบบดุดัน ให้มันแบบว่ากลัวแล้วก็คือทำงานส่งส่งให้ได้ในวันนั้น ครับ
คิดอยู่อย่างเดียวว่ายังไงก็แล้วแต่วันนี้ต้องทำให้เด็กมีงานส่งและทำให้เด็กเนี่ยไปติดต่อครูประจำวิชาเขาซะ
อืม แต่มันก็คือมีส่วนส่วนเสียที่ว่าไอ้หนูน่ะมันรู้เท่าไม่ถึงการก็มาบอกกูแล้วเรา
หนูนั้นไม่ได้ตั้งใจที่จริงครูจะไม่ทำอะไรก็ได้
ครูจะปล่อยก็ได้ว่าจบก็เรื่องของหนูไม่จบก็เรื่องของหนูแต่ครูทำไม่ได้หรอก
เขาครูก็ยังมีความเป็นครูอยู่ แต่ที่จริงครูตีแรงไหมครูก็ยอมรับว่าครูตีแรง
แต่แต่ครูก็ขอโทษแต่ที่ครูก็เข้าวันต่อมาครูก็เข้าไปขอโทษ
ที่จริงขอโทษตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะครูไม่ได้ตั้งใจที่แบบจะตีหนูขนาดนี้แหละ
คือให้หนูรู้เลยว่าหนูน่ะผิดอะไรหนูต้องต้องแก้ไขพฤติกรรมของหนูยังไง
ตอนนี้เด็กเขาอะแต่ว่าครูประสบความสำเร็จมากเลยนะ
เนื่องจากว่าเด็กน่ะเอางานมาส่งเยอะเลยครูก็นั่งตรวจวันนี้ครูก็เอางานมาตรวจที่บ้าน
นะครับครูก็ดีใจเด็กส่วนหนึ่งก็ไปซ่อมแล้ว เด็กมาเอาใบซ่อมมาให้ครูดู
คุณครูโดนตีไปเนี่ยเอาใบซ่อมมาโชว์ว่าเนี่ยไปขอติดต่อ
คำยื่นคำร้องครูประจำครูยังดีใจเลยนะครับ แล้วคุณครูก็จะต้องติดตามต่อไปอีก
แต่วิธีการตีนะก็คงจะไม่ใช้แล้วครูน่ะไม่รักลูกศิษย์ครูไม่รู้จะไปรักใครแล้วครับ
ครับ ครับ อันนี้จากใจของครูจริงๆเลยนะ
ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าดินที่ไหนก็ได้ คุณครูทำด้วยใจบริสุทธิ์
ด้วยความเป็นครูด้วยความเป็นห่วงลูกศิษย์ อืมก็เพิ่งบรรจุด้วยใช่ไหม
ทีนี้ครูบอกว่า ก็เป็นการทำรายงานซ่อมด้วยอะ
พอไม่ทำทีนี้ตกแน่ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้
พอใช้วิธีนี้โอ้โหเด็กทำรายงานมาส่งเต็มเลย ค่ะ
แต่มีเด็กคนหนึ่งเขาถ่ายคลิปไว้ไง แล้วไปลงโซเชียล ใช่
นี่ถ้าเด็กไม่ถ่ายคลิปแล้วมาเผยแพร่ ครูก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ
เราทำแล้วประสบความสำเร็จหรือเปล่า ก็จะใช้วิธีนี้เรื่อยไปหรือเปล่า
ใช่ไหมมันรุนแรงไปนะครับแบบนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ
น้องคนหนึ่งที่เป็นนักเรียนชั้นมสามที่ถูกลงโทษด้วยนะครับ
บอกว่าจริงแล้วครูคนนี้ก็ยอมรับว่าไม่ได้มีนิสัยเกรี้ยวกราด
เหมือนกับในคลิปนะเป็นครูที่มีความตั้งใจสอนนักเรียนเป็นอย่างมาก
ที่ถูกลงโทษเพราะครูได้ให้เขากับเพื่อนทำรายงานแต่ไม่มีใครนำมาส่ง
ครูก็เลยลงโทษด้วยการตีหลังจากที่ครูทำโทษเสร็จก็บอกเหตุผลให้เข้าใจ
เขากับเพื่อนก็เข้าใจ แต่มีบางคนที่ยังไม่เข้าใจ
ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเอาไปโพสต์ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลต้องการอะไร
น้องยังบอกว่าถึงแม้การลงโทษจะรุนแรงแต่ก็ทำให้นักเรียนทุกคนหลาบจำ
เพราะหากไม่ทำให้นักเรียนหลาบจำนักเรียนก็จะไม่มีความรับผิดชอบ
แล้วเขาก็ยังเห็นด้วยกับวิธีการลงโทษโดยใช้ไม้ตี
อันนี้เด็กที่เขาเห็นด้วยเขาบอกในมุมนี้นะ
อย่างไรก็ตามครับผู้มนวยการโรงเรียนเปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่ารู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สี่ธันวาคมตั้งกรรมการสอบสวนครูที่ลงโทษนักเรียนแล้ว
เพราะถือว่าผิดกฎระเบียบการลงโทษของกระทรวงศึกษาธิการ
ครูคนนี้ก็ยอมรับว่าลงโทษเด็กเกินกว่าเหตุจริง
ระหว่างการตรวจสอบของคณะกรรมการทางโรงเรียนก็อนุญาตให้ครูทำหน้าที่สอนตามปกติได้ต่อไป
ขณะที่ผู้ปกครองของนักเรียนที่ถูกทำโทษ
ไม่ได้มีการร้องเรียนพฤติกรรมของครูคนนี้เข้ามายังโรงเรียน
แต่ก็ยอมรับว่าลูกหลานของตัวเองนั้นทำผิดจริงจนถูกครูลงโทษ
ได้ตั้งกรรมการสืบข้อเท็จจริงไปแล้วครับ